เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดกันนะฮะ
ทหารกองกำลังผาเมืองก็ปะทะกับกลุ่มค้ายาเสพติด
ใกล้ตะเข็บชายแดนไทยพม่านะครับจังหวัดเชียงราย
เจ้าหน้าที่ปลอดภัยแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามถูกยิงจนเสียชีวิตเก้าคน
แล้วก็สามารถยึดยาบ้าได้มา เจ็ดแสนเมตรครับ
นี่คือสภาพศพของแก๊งยาบ้าที่ถูกวิสามันนะครับ
โดยหลังเกิดเหตุนายนบรงศักดิ์โอสธนากร
ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนำทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง
เข้าตรวจสอบบริเวณกลางป่าบ้านผาหมีตำบลเวียงผางคำ
อำเภอแม่สายซึ่งห่างจากแนวชายแดนไทยพม่าประมาณสองกิโลเมตร
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการได้จัดกำลังออกลาดตระเวน แล้วก็ซุ่มโจมตีสกัดการลักลอบขนยาเสพติดในบริเวณนี้ เพราะว่ากลุ่มบุคคลต้องสงสัยมากันทั้งสิ้น สิบห้า คนนะ ค่ะ
กระเป๋ามีการสะพายกระเป๋าเป้
แล้วก็มีอาวุธประจำกายเดินจากแนวชายแดน

เจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเพื่อเข้าตรวจค้นนะครับ
แต่ว่ากลุ่มดังกล่าวใช้ปืนไม่ทราบชนิดยิงใส่เจ้าหน้าที่
จนเกิดการปะทะกันนานกว่าสิบนาที

เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าตรวจสอบพื้นที่ได้ทันควันนะ
เรียกกำลังเสริมเข้าตรวจควบคุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็ได้เข้าตรวจสอบตอนช่วงเช้า
เพราะตอนกลางคืนเข้าไปก็ไม่ปลอดภัยนะครับ
จากการตรวจสอบพบกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุ เก้า คน

ไม่พบหลักฐานประจำตัวใด
ว่าเป็นชนกลุ่มน้อยเผ่าอาคาจากประเทศเพื่อนบ้าน

ยาบ้าก็ได้เจ็ดแสนเมตรนะครับ
ส่วนปืนยึดได้สามกระบอกครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่ากลุ่มผู้ลำเลียงชาวอาขากลุ่มนี้
รับยาบ้าจากกลุ่มผู้ผลิตยาเสพติดในจังหวัดท่าขี้เหล็กที่บ้าน สาม ปี
ซึ่งเป็นแหล่งพักยาเสพติดอยู่ไม่ไกลกับจุดเกิดเหตุ
เพื่อนำมาพักไว้เตรียมที่จะส่งให้แก่ลูกค้า
แล้วก็กระทั่งกับปะทะกับเจ้าหน้าที่ดังกล่าวครับ